ชัดเจน พี่ดูพี่ดูพี่ดู น้ำแข็งว่าอาจจะเหมาะให้น้ำแข็งอ่านให้สองคนนี้ได้ดู

ผมสลวยมาก่อนเลย แม่ค้าเห็นผมยังว่าสวยดูข้างหน้าคิ้วเข้มหน้าขาวปากแดงแบบนี้

รักหน่อยค่ะ

ผมเนี่ย ถ้ากินโจ๊กทำโจ๊กเนี่ยผมต้องไปทำหรือไปซื้อขิงซอยมา เออ เออครับ

ให้น้องเขาซอยให้ดีกว่าแล้วพี่ไปซื้อมาเป็นขีด
แล้วเรื่องกระชายเนี่ยผมทำทั้งแกงเขียวหวาน
ผมทำทั้งแกงส้มแกงส้มภาคกลางเนี่ยนะครับ

อุดหนุนแบบนี้พี่จะเอามาหั่นเอามาซอย
ดอมได้มาในถุงปุ๊บเอาใส่ปากหมดเลยนะ
เออกินสดเลยกระชายสดเลย

แล้วนี่ค่ะตอกย้ำเมืองคนสวย

คนมาดูมาตามอะสองแสนห้าแล้ว

แม่ค้าคนนี้คือขายอยู่ที่ตลาดศรีเมืองนะคะอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
น้องแบมน้องแบมเจนจิราหวังกู้เจีย
เดี๋ยวชื่อคล้องจองกับลูกสาวผมเลย
ชื่อของจอกับลูกสาวผมเลย

เออนี่โอ้โหมันจะมาดูแลลูกผม
แล้วชื่อภรรยาอีก คล้องจองไหม
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าน้องแบมจริงแล้วเนี่ย
เธอเป็นสาวกำแพงแสนนครปฐมนะคะ
แล้วไม่ใช่เป็นคนราชรีโดยกำเนิดนะ
แต่ว่าต้องขับมาขายกระชายที่ราชรีเนี่ยวันละร้อยห้าสิบโล
ดอมจบแล้วจะไปรับส่งหน่อยไหมไม่รู้ ใช่ไหม

อ่านตั้งแต่ต้นใหม่ให้วนภาพอีกครั้งหนึ่ง จะไป รีบเบรกทำไมล่ะ ไม่ เอา แล้ว
เวลาแล้วเนี่ย เออน้องแบมนะ เอาเหรอ เจนจีราวงวานิชเออไม่ใช่หวังกู้เกียรติเออ